การที่ศรีสะเกษครับน้องโมอายุ สิบเจ็ด ปีโดนแทงตายนะฮะ
แล้วเป็นการแทงผิดตัวด้วยจับคนก่อเหตุได้แล้วครับ
เป็นสองพี่น้องเป็นสองพี่น้องแท้ๆด้วยนะฮะ ค่ะ
วันนี้พาตัวคนที่เป็นมือแทงเนี่ยไปทำแผนและเกิดเหตุการณ์ชุนละมุน
เดี๋ยวลองไปดูนาทีชุนละมุนในวันนี้ฮะ

วุ่นวายครับระหว่างที่ตำรวจสพน้ำเกลี้ยง

คุมตัวมือแทงน้องโมจนตาย
แล้วเป็นการแทงผิดตัวมาทำแผนนะครับ
นายธนพลหรือว่าในปลื้มอายุยี่สิบสี่ปีครับ

เขาแทงน้องโมวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดจนตาย
อย่างที่บอกว่าแล้วเป็นการแทงผิดตัวด้วย

พี่ไม่ใช่ผมพี่ผิดคนแล้ว

คุมตัวมาทำแผนชาวบ้านโกรธแค้นมากครับ
ประนามสาบแช่งจะเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ก่อเหตุ
ตำรวจต้องกันตัวและเอากลับไปขึ้นรถตู้
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวฮะทั้งโกรธและแค้น
กับสิ่งที่นายปลื้มก่อเหตุแทงน้องโมจนตาย
เสียงตะโกนสาบแช่งนี่คือดังสนั่นเลยครับตรงจุดนี้
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
นายธนพลหรือว่าในปลื้มร่วมกับน้องชายแท้ๆของเขาอายุเพียง สิบห้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายวัยรุ่นสามคนจากงานหมอลำ
วัยรุ่นสามคนนั้นที่ถูกไล่ทำร้ายครับคุณผู้ชมละมินครับ
หนีเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง ต้องการจะหนีไปซ่อนตัว
หาที่หลบภัยแล้วว่าบังเอิญมากมากบ้านหลังนั้นคือน้องโมเนี่ย
นั่งเล่นเกมอยู่ในบ้าน ปรากฏว่านายธนพลเนี่ยนะฮะ
ตามมาถึงเสร็จปั๊บเห็นมีคนอยู่ในบ้านตรงจุดนี้คือเอามีดแทงเลยครับ
น้องพยายามยกมือไหว้ขอชีวิตแล้วอย่าแทงอย่าทำผมไม่ฟังฮะ
ทั้งที่น้องไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นที่โดนไล่ทำร้ายมาก่อนหน้านั้นเลย
ไม่ใช่คู่กรณีด้วย ในปลื้มไม่ฟัง
ในขณะที่นายเออายุสิบห้าปีอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะครับ
น้องชายของในปลื้มเนี่ย คุมตัวได้เช่นเดียวกัน
แต่วันนี้ไม่ได้พาตัวมาทำแผนเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
มันมีจังหวะหนึ่งครับคุณผู้ชมช่วงก่อนที่จะคุมตัวขึ้นรถตู้ของตำรวจเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุนั้นเข้าไปก้มกราบพ่อแม่และรูปของน้องโม
พร้อมกับบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแทงน้องโมดูบรรยากาศช่วงนั้นฮะ
พ่อนั่งกอดรูปของลูกชาย ส่วนแม่เองก็เนี่ยฮะนั่งฟังในสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ดูซิว่าเขาจะพูดอะไรบ้าง ในมือนั้นเหมือนกับถือ
เป็นเหมือนกับขันห้ามาขอคำมาลาโทษกราบขออภัยพ่อและแม่ของน้องโมผู้ตาย

สังเกตสีหน้าและตาของแม่นะ แม่ของน้องโมนี่คือ แววตานี่คือรู้สึกว่าทำไมคุณทำแบบนี้กับลูกฉันล่ะ
ในขณะที่พ่อเองครับคุณพ่อสุทัศน์อายุสี่สิบเก้า นั่งกอดรูปลูกชายร้องไห้จนจะเป็นลมฮะ
เมื่อกี้นี้จะเห็นภาพจังหวะนี้ที่ญาติญาติเนี่ยต้องคอยมาปลอบใจ ค่ะนี่ดมยาดมด้วยนะคะ เอา
ยาดมมาให้พ่อดมครับพ่อจะเป็นลมครับร้องไห้ทำใจไม่ได้ครับทั้งญาติและเพื่อนบ้านคอยปลอบประโลม
บางจังหวะคุณพ่อเหมือนกับจะไม่มีแรงด้วยฮะเนี่ยเหมือนจะมีวูบไปด้วยนิดนึง
แล้วก็ดมยาน้ำตาไหลตลอดเลยครับ ในขณะที่แม่ของน้องโมคุณแม่กาญจนาบอกว่าเสียใจมาก
แม่บอกตรงนะ แม่คงไม่ยกโทษให้ทุกอย่างให้ว่าไปตามกฎหมาย
แต่ถ้าวันนี้ ยกพานมาขอขมาลาโทษ ตัดเวรตัดกรรมต่อกันก็จะอโหสิกรรมให้
ดวงวิญญาณของลูกแม่จะได้ไปสู่สุขติ
และขอบคุณตำรวจที่พยายามตามตัวคนร้ายและจับได้อย่างเร็ววันฮะ ก็พอใจค่ะอยากจะขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยจับได้เร็วขึ้นก็พอใจค่ะแต่ถ้าถามว่าไม่ยกโทษไหมไม่ไม่ยกโทษแต่ถามโทษกรรมไหมไม่โทษกรรมก็อยากให้น้องครบอยากน้องเขาไปดีค่ะก็ไม่อยากจะอาฆาตกับใคร
จากที่เขากระหน่ำแทงเข้าชายโครงสามแผลที่ร่างของน้องโม ตอนที่น้องอยู่ในบ้านนะฮะ เสร็จแล้ว
ก็เอาอาวุธมีดไปทิ้งเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็ไปงมหาก่อนหน้านี้ สระน้ำหนอง
ตะคราหมู่ที่เจ็ดครับในพื้นที่อำเภอน้ำเกลี้ยงที่ศรีสะเกษเจ้าหน้าที่
งมหามีดของกลางสุดท้ายเจอนะฮะเอาขึ้นมาได้ เป็นมีดกลึงเองค่อนข้างยาว
ครับนี่ฮะที่เห็นด้านซ้ายครับ คือมันก็ไม่ใช่แบบ เป็นมีดที่เราเห็นโดย
ทั่วไปนะคือดัดแปลงทำเองแบบนี้เลยเป็นด้ามยาวแล้วปลายคมเรียวแบบที่เห็น
เนี่ยนะฮะ ในปลื้มคนก่อเหตุบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอารมณ์ชั่ว
วูบของตัวเขาเองเพราะวัยรุ่นสามคนเนี่ยนะฮะกลุ่มแรกที่มีเรื่องด้วยเนี่ยมา
ท้าทาย ตัวเขาและผองเพื่อนก็เลยขับรถไล่ตามไปจนถึงบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเห็นว่าสามคนนั้นวิ่งเข้าไปหลบอยู่พอเข้าไปในห้องแล้วเหตุการณ์มัน
ชุลมุนเขาบอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับตอนนั้น และในขณะเดียวกัน วัยรุ่นสามคนที่
หนีเขามาตอนแรกพยายามเอาขวดมาตีมาฟาดเขาด้วยเขาเลยจำเป็นต้องป้องกันตัว
ฮะ นอกจากนี้ในปลื้มยังฝากถึงแฟนสาวของเขาด้วยบอกว่า ถ้ารอพี่ได้ก็รอนะ
แต่ถ้ารอไม่ได้ก็ไปหาผู้ชายคนใหม่ที่ดีกว่าเขาก็แล้วกัน รวมถึงมีประโยคคำคมฝากถึงแฟนสาวเขาด้วยนะครับ
ขอโทษหลายๆครับ บ่บ่ฮู้สิเว้าอิหยังครับ เพราะว่าในเมื่อเหตุมันเกิดขึ้นจั่งซี้แล้วก็
ฟ้าดินยังมีหูมีตาอยู่ก็ถ้าเพิ่นท่าได้ก็ท่าถ้าท่าบ่ได้ก็
ไปหาคนใหม่ที่เขาแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งกว่านี้ครับ เพราะว่าผมกับคนประวัติเสียแล้วครับ
หลายครับก็ฮักบริสุทธิ์จากใจโจรครับ ขอบคุณครับ
มียกมือไหว้ตอนท้ายด้วยนะฮะขอแสดงความเสียใจแล้วก็ฝากข้อความไปถึงแฟนสาว
แล้วก็ช่วงท้ายเป็นประโยคคำคมที่บอกว่าเป็นรักบริสุทธิ์จากใจของโจร
เพราะเขาบอกว่าตัวเขาเองจากนี้ไปเป็นคนมีประวัติแล้ว ถ้าหากว่าแฟนรอเขาไม่ได้
ถ้าเขาต้องติดคุก ถ้าจะมีคนใหม่เขาก็ยินดี
ในขณะที่ทางตำรวจครับ รองผู้การจังหวัดศรีสะเกษครับ รักษาการแทนผู้กำกับการสภ.น้ำเกลี้ยงบอกว่า
หลังจากศาลจังหวัดศรีสะเกษอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
เป็นพี่น้องกันแท้นะฮะน้องอายุสิบห้าพี่อายุยี่สิบสี่ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น ร่วมกันบุกรุกเข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นเวลากลางคืน
และร่วมกันพกพาอาวุธมีดโดยผิดกฎหมาย
ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวทั้งสองคนได้เมื่อวานนี้ หก พฤศจิกายน ช่วงประมาณ ห้าโมงเย็น
ก่อนเกิดเหตุครับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาจะไปเที่ยวงานหมอลำ
เห็นบอกว่าตั้งใจจะไปเที่ยวงานหมอลำแล้วก็จะไปจีบสาวในหมู่บ้านที่เขาจัดงานด้วย
แต่เมื่อกี้เนี่ยในปลื้มบอกว่ามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังมีคำคมฝากไปถึงแฟนด้วยนี่ แล้วใครจะไปจีบสาวในหมู่บ้านที่เขาจัดงานหมอลำเลยเนี่ย
เขาบอกว่าตั้งใจจะไปเที่ยวงานหมอลำแล้วก็กะว่าจะไปจีบสาวในหมู่บ้านนั้นด้วย
ปรากฏว่ามันมีจังหวะที่วัยรุ่นสามคนนะครับ หัวเราะ
เขาก็เลยเข้าใจว่าวัยรุ่นสามคนนั้นหัวเราะเยาะเขาหรือเปล่า
แล้วพูดจาถากถางพวกเขาหรือเปล่าบวกกับเมาด้วยครับ
เมาเสร็จแล้วขาดสติไล่ตามทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงบ้านหลังที่เกิดเรื่อง
แล้วก็มีการแทงผิดตัวเกิดขึ้นตรวจสอบประวัตินายธนพันธ์หรือว่า
ในปลื้มนั้นเคยมีคดีทำร้ายร่างกายและบุกรุกเคหาสถาน
ในพื้นที่โรงพักน้ำเกลี้ยงมาก่อนด้วยนะฮะ
จะพ้นโทษมาเมื่อปีหกสองเองนะครับ
แล้วก็สุดท้ายมาก่อเหตุแทงวัยรุ่นตายและเป็นการแทงผิดตัวแทงผิดคนอีกต่างหาก
ถูกดำเนินคดีแล้วเรียบร้อยฮะ
คุณผู้ชมลองปลุกสัญชาตญาณความเป็นนักสืบในตัวคุณหน่อยนะคะ